จะได้ยินเสียงก็คือตรงบริเวณหน้าห้องผอนะครับ
ที่เขาเริ่มมีโวยวายเกิดขึ้น
ก็เริ่ม เริ่มตะโกนกันใส่เลย
แล้วพอดีเขาแงะขึ้นมาเห็น อาคารที่ผมอยู่เนี่ย
ในอาคารที่มีการทดสอบอยู่ ผมก็วิ่งขึ้นมา
เด็กๆในห้องเป็นยังไงครับจังหวะที่คุณครูถูกทำร้าย ตอนนั้นก็ทุกคนก็น่าจะตกใจก็มีครูอีกคนหนึ่งก็พาพากันหนีครับพากันหนี
แล้วก็ยังมีเด็กบางบางคนที่เข้าเข้ามาห้ามต่อว่า
มั่วไปหมดเลยครับตอนนี้ เคยคิดไหมคะว่าจะเกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นกับขณะที่เรากำลังคุมสอบ ไม่

เราไม่สามารถคิดอะไรได้เลยว่า มันจะเกิดแบบนี้จริงๆ เพราะว่าเราหนึ่งเราเราทำงานอยู่นะครับ เราปฏิบัติหน้าที่

วันเกิดเหตุนี้เสียงดังไหม
ดังดังอยู่ครับเข้ามาเขาก็โวยวายไปเรื่อย
ตกใจไหมคะ
แรกงงครับไม่ได้ตกใจคืองงเราเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเราไม่รู้เหตุการณ์ก่อนหน้านี้เลย
เพราะเราก็อยู่สนามสอบอยู่ห้องสอบตั้งแต่เช้าแล้ว
อย่างคนที่เข้ามานั้นเป็นใครที่มีมีมี

ไม่รู้จักเลยครับ ผมไม่ทราบเลยครับ และจนถึงวันนี้เราให้อภัยกับสิ่งที่เกิด
ก็ให้อภัยครับเราผมส่วนตัวผมนะไม่ได้ติดใจฝังใจอะไรไม่ได้คาดแค้นอะไร